โซเชียลเขาแชร์คลิปกันอยู่ตอนนี้มีคนที่อ้างตัวเป็นพ่อปู่ฤาษี
คลานไปบนพื้นนะคะแล้วก็รดน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย์ที่มีอาการแปลก
จนสงบลงค่ะ สาธุสาธุนะฮะสาธุครับ
ใครเข้ามาแล้วช่วยกันสาธุนะครับ ปู่ฤาษีป้อมบำเพ็ญ บารมีนะฮะสาธุสาธุนะฮะ

ในคลิปกำลังคลานไปตามถนนยาวเป็นสิบสิบเมตรเลยนะคะ

ไปตามถนนระยะทางก็เป็นระยะระยะไปแบบนี้
ในคลิปเมื่อพ่อปู่ฤษีคลานเข้าไปใกล้ถึงสถานที่

ลูกศิษย์ผู้หญิงก็มีอาการแปลกแสดงท่าทางแล้วก็กรีดร้องออกมา
พ่อปู่ฤษีก็รดน้ำลงไปที่หญิงสาวที่เป็นลูกศิษย์จนอาการสงบลงค่ะ
คุณผู้ชมนอกจากนี้ชายที่ถูกอ้างว่าเป็นพ่อปู่ฤาษี
เขามีการหยดน้ำตาเทียนใส่หน้าตัวเองด้วยนะ
แล้วก็ไม่ได้แสดงอาการเจ็บป่วยหรือว่าร้อนอะไร
โรยดอกไม้ให้บรรดาลูกศิษย์ที่มาร่วมพิธีด้วย
คลิปนี้ค่ะโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ก็ไม่ได้ระบุรายละเอียด

นะคะ อะเดี๋ยวรอการตรวจสอบอีกทีนึงว่าเป็นพิธีกรรมอะไรกันแน่
พักนี้มีคลิปเรื่องของฤษีออกมาบ่อยเหมือนกันนะ
เดี๋ยวขอตรวจสอบอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ